พื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ยังคงเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบขึ้นนะคะ
ล่าสุดเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงสายของเมื่อวานนี้นะคะที่จังหวัดยาลา
ในที่เกิดเหตุนะคะมีผู้เสียชีวิตทันทีหนึ่งคนเป็นเจ้าหน้าที่และมีผู้ที่บาดเจ็บอีกห้านายค่ะ
ล่าสุดทางด้านของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า
ออกมาประนามผู้ก่อเหตุที่ไปลอบวางระเบิดทหารพรานจนเสียชีวิต
ขณะที่ไปสร้างบ้านให้กับคนจนที่จังหวัดยะลานะครับ
ล่าสุดนั้นมีผู้เสียชีวิตเพิ่มเป็นสองนายครับ
พันเอกยุทธนามเพชรม่วงรองโฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้านะครับ
หรือว่ากอรมนประนามเหตุคนร้ายรอบวางระเบิดทำร้ายกำลังพลทหารพรานกองร้อยสี่เจ็ดศูนย์แปดกรมทหารพรานที่สี่สิบเจ็ด
ขณะปฏิบัติงานก่อสร้างบ้านให้คนจนที่บ้านแขละนะครับหมู่สี่ที่ตำบลบาโระอำเภอยะหา
ทำให้สิบเอกต่วนกูอาซิบนบานนะฮะซึ่งเป็นหัวหน้าชุดเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
ส่วนลูกน้องบาดเจ็บห้านายครับเหตุเกิดเมื่อวานนี้
ล่าสุดวันนี้เจ้าหน้าที่เสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งนายคืออาสาสมัครทหารพรานสุรศักดิ์สุวรรณปาน
ขณะรักษาตัวในโรงพยาบาลศูนยาลาหลังบาดเจ็บสาหัสจากการถูกสะเก็ดระเบิดที่บริเวณหน้าท้อง
พันเอกยุทธนามระบุว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นการกระทำที่ไร้มนุษยธรรม
กระทำต่อผู้ที่กำลังให้ความช่วยเหลือผู้ยากไร้ที่ต้องได้รับความช่วยเหลือจากราชการและภาคประชาชนทั่วไป
ถือเป็นการกระทำที่สุดโต่งมีเจตนากีดกั้นการเข้าถึงประชาชนที่ยากไร้ของภาคส่วนต่างๆ
สำหรับร่างของอาสาสมัครทหารพรานจะมีพิธีรดน้ำศพในวันนี้ครับที่วัดพุทธภูมิอำเภอเมืองยะลา
ก่อนส่งศพกลับภูมิลำเนา ส่วนศพของสิบเอกต่วนนั้นญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาอิสลามที่กูโบ บ้านบือแนจีนอ ที่ตำบลตาแฉะอำเภอเมืองยะลาแล้ว
นะครับ ขณะที่เจ้าหน้าที่อีกสี่นายบาดเจ็บนั้นอาการพ้นขีดอันตรายแล้ว แต่ว่าต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะอาสาสมัครทหารพรานศักดิ์เศษเกตรัฐรักษาตัวที่ห้อง ไอ ซี ยู ในตอนนี้ครับ